เอ้าเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวอยากจะให้ดูกันเรื่องความเชื่อของเหล็กไหล
อ่าบางคนไม่ค่อยรู้จักหรือบางคนรู้จักแล้ว ค่ะ
ก็ไปดูกันพร้อมๆกันนะครับกับเหล็กไหลที่นี่เขาจัดงานบวงสรวงประจำปีจัดต่อเนื่องกันทุกปีเลยครับ
นี่มีนางรำมาโชว์ก่อนเลย นี่แหละครับที่เห็นไปเมื่อสักครู่เป็นพิธีบูชากราบไหว้เหล็กไหลนะ
นี่ที่เห็นอยู่นี่โอ้เป็นไงเป็นไงเขาว่ากันว่านี่คือเหล็กไหลนะ
ครับคุณผู้ชมครับทางอาจารย์เสาห้าเขานำออกมาให้ลูกศิษย์ได้ขอพรกันในทุกปี
เหล็กไหลดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเขาเป็นวงรีนะที่เนี่ยของที่เนี่ยเป็นแบบนี้
แล้วก็มีสีดำของเหล็กที่มีประกายสีเขียวคล้ายกับปีกของแมลงทับ
คือความยาวเนี่ยประมาณสักสี่ถึงห้าเซนติเมตร ผิวเนี่ยเรียบมันวาวเลยครับ
นี่คือเหล็กไหลครับเขาว่ากันอย่างนี้เอาล่ะแล้วบอกเลยนะว่าไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวนะ
ทางอาจารย์เสาห้าเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าตัวเองทำพิธีอันเชิญเหล็กไหลหรือว่าธาตุกายกายสิทธิ์นี่แหละฮะ
มาจากป่าเขาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
เขาบอกว่าน้อยคนนะที่จะมีโอกาสได้ครอบครองโดยในทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำของทุกเดือน
ตัวเขาเองจะทำพิธีถวายเหล็กไหลด้วยน้ำมะพร้าวน้ำพึ่งและน้ำฝนกลาง
อันนี้เป็นความเชื่อแบบเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลจริงนะคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาว่ากันว่าเรื่องของฤทธานุภาพของ
เหล็กไหลตามความเชื่อนะ เล่าให้ฟังนิด นึงแล้วกัน ต้อง เก่งบังคับ เข้าถึง
ผู้ที่ได้ครอบครองเนี่ยจะมีโชคดีเจริญร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัย
ทำมาค้าขายรุ่งเรือง นั่นคือพุทธคุณของเขาเขาว่ากันแบบนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อนะยังไงซะดูแล้วใช้วิจารณญาณใน
การรับชมกันด้วยนะครับคือให้ดูอะไรที่แบบหลายๆคนไม่เคยเห็นแล้วกันคิดซะ ว่าแบบนี้เพราะว่าเหล็กไหลอะไรแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆไม่ได้หาชมกันง่ายๆ ใช่
ใช่ค่ะก็นำเสนอกันไปให้รู้ถึงเรื่องราวที่มาที่ไปกันด้วย
หรือว่าแบบบางคนที่เขามีความเชื่ออะไรต่างแบบนี้

ก็นำเสนอให้ดูให้เห็นความแตกต่างเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ